โมงแล้วนะฮะติดตามข่าวกันต่อนะฮะกับข่าวเช้าไทยรัฐนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกันที่หน้าจอนะฮะแล้วก็ใน Facebook Live นะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรมาร่วมจัดรายการไปพร้อมๆกันด้วยนะครับใช่ค่ะ
ครูพระเนี่ยถูกเรียกตัวไปตั้งคณะกรรมการสอบแล้วก็ถูกสั่งย้าย
ทีนี้ตำรวจเจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้
แต่บุคคลที่กระทำไม่ใช่ครูพละแต่เป็นครูอีกคนนึงในโรงเรียนค่ะ
แล้วผ้าโป๊ที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ย
กลายเป็นว่าภาพนั้นคือภาพของภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของครูพระ

ปกป้องรุ่นน้องว่านักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งถูกครูพละหลอกขึ้นรถ
พาตัวไปข่มขืนและถ่ายคลิปไว้ข่มขู่แชร์กันเยอะแยะเลยนะคะ
ทั้งภาพครูพระที่ก่อเหตุทั้งภาพหญิงสาวในลักษณะโป๊เปลือยต่าง
และข้อความแชทในเชิงชู้สาว
ปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วมันมีเรื่องให้เอ๊ะเยอะมากมีสิ่งผิดปกติเยอะมาก
ครูพละชายคนนี้เนี่ยถูกตั้งกรรมการสอบสวนถูกสั่งย้ายไปพอตำรวจเอาตัวเขาไปสอบสวนเท่านั้นล่ะค่ะไม่มี
ผู้ปกครองนักเรียนคนไหนมายืนยันหรือแจ้งความให้ดำเนินคดีกับครูพละรายนี้เลย ส่วนรูปหญิงสาวที่นำมาโพสต์ที่บอกว่าอยู่ในลักษณะโป๊เปลือยเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าไม่ใช่ภาพนักเรียนหญิงม๑
แต่เป็นภาพของภรรยาที่จดทะเบียนสมรส
อย่างถูกต้องตามกฎหมายของครูพระนั่นแหละก็ภรรยาของเขาเอง
แล้วเป็นรูปที่ถ่ายมานานกว่าสิบปีแล้วด้วยค่ะ
ครูพระคนนี้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะที่โรงพักบางกอกน้อย
ในข้อหานำภาพอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ส่งผลให้ภรรยาและครูได้รับความเสียหาย
เราไปถามผู้กำกับการโรงพักบางกอกน้อยค่ะก็บอกว่า
กรณีเรื่องครูพละเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งของครูที่สอนในโรงเรียนเดียวกัน
คือในโรงเรียนเนี่ยมีครูอีกคนนึงที่สนิทกับครูพระคนนี้
สนิทกันมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี
แต่ตอนหลังมาทะเลาะกันในเรื่องการค้ำประกันรถยนต์ค่ะ
ก็เลยไปสร้างเรื่องมาใส่ร้ายครูพละคนนี้
ทีนี้ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยเขาก็ยังเขาก็ยังตามต่อนะ
โอเคเรื่องกรณีครูพระเนี่ยจบไปว่าเขาถูกกลั่นแกล้ง
ภาพเนี่ยไม่ใช่ภาพจริงแต่ก็ยังต้องตรวจสอบว่า

มีการลงรูปถ่ายของครูพละกับภรรยา
มีคนนึงเข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่า

เอ๊ะทำไมมีรายชื่อครูสอนภาษาจีนโผล่ออกมาล่ะ
ตำรวจก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้ที่โรงเรียนเลย
จนรู้ว่าเรื่องข่มขืนลูกศิษย์เนี่ยคือเรื่องจริง
แต่ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ครูพระอย่างที่ถูกใส่ร้ายค่ะ
ครูที่ข่มขืนคือครูสอนภาษาจีน
ซึ่งโรงเรียนไล่ครูคนนี้ออกไปแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้ว
และคนที่ถูกข่มขืนไม่ใช่มหนึ่งนะคะเด็กมสองค่ะ
ครูสอนภาษาจีนคนนี้ข่มขืนเด็กมสองคนนี้หลายครั้งแล้ว
แล้วเรื่องเนี่ยเพิ่งจะมาแดงเมื่อสิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานี้เอง
จนกระทั่งหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ครูสอนภาษาจีนคนนี้เนี่ยที่เป็นคนที่เป็นผู้ก่อเหตุตัวจริงเนี่ย
เดินทางเข้ามามอบตัวที่โรงพักบางกอกน้อยแล้ว
เบื้องต้นโดนข้อหาพรากผู้เยาว์และข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะคะ
ซึ่งเขาให้การรับสารภาพ
ตำรวจก็เลยปล่อยตัวชั่วคราวเพราะว่าเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาเอง
และมีการนัดหมายให้มาพบตำรวจอีกครั้งในวันนี้ สิบโมงตรง เพื่อนำตัวฝากขังศาลตลิ่งชันค่ะ